เปิดปากกับภาคภูมิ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

ตอนนี้ทั้งรถทั้งนาฬิกาที่คุยกันยังไม่เห็น
หมดไปล้านห้าหมื่นเริ่มเอ๊ะเมื่อไหร่

บอกว่าถ้าไม่โอนเนี่ยเขาจะขายรถให้
ท่านอื่นแหละเออคนอื่น คนอื่นรอเขาต้องสองคน โมต้องรีบโอนนะ เพื่อเป็นการยืนยันเขาแม่จะเอาไปให้คนอื่นดูว่าโมเอาจริงแน่นอน

วันนี้จะคุยกันในเรื่องของพริตตี้ที่ชื่อนาเดีย
ไม่รู้ว่าท่านยังจำข่าวกันได้หรือเปล่า
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
ไทยรัฐทีวีก็เคยนำเสนอเรื่องนี้
มีคนบอกว่าถูกพริตตี้นาเดียคนนี้เนี่ย
หลอกลวงมีผู้เสียหายเยอะแยะหลายสิบคนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นปีหกสี่มีคนที่ตกเป็นเหยื่อ
พริตตี้คนนี้เนี่ยสูญเงินไปยี่สิบกว่าล้าน
เขาถึงขั้นเขาผูกคอตายนะฮะ
ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็น
หญิงสาวคนหนึ่งน้องคนนี้เป็นพริตตี้เหมือนกัน
นะชื่อน้องโมนะครับ ไปทำบุญที่วัดแล้วก็ไปเจอพริตตี้นาเดีย
ปรากฏว่าถูกหลอกไปอีกล้านกว่าบาท
ต้องไปขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ซึ่งเมื่อปีหกสองทนายรณรงค์ก็เคยช่วยเหลือผู้เสียหายมาแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพริตตี้คนนี้ถึงยังคงอยู่
และยังไปหลอกลวงคนอื่นได้อีกตามที่ผู้เสียหายเขาบอก
ถ้าคุณนาเดียฟังอยู่แล้วอยากชี้แจงอยากจะ หักล้างข้อกล่าวหาต่างกัน
รับโทรศัพท์แล้วคุยกันได้นะฮะผมยินดีที่จะฟังทั้งสองฝ่ายนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิอยู่ในรายการกับผมนะครับ
แน่นอนว่า หนึ่งก็คือ น้องโมที่ตกเป็นเหยื่อคนล่าสุด
มีลูกชายของผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อ แล้วผู้ชายคนนั้นสูญเงินยี่สิบกว่าล้าน
เขาฆ่าตัวตาย และทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะสวัสดีฮะนี่คือน้องโมนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตกเป็นเหยื่อรายล่าสุดนะใช่ค่ะคุณปลั๊กนะฮะครับ
คุณปลั๊กต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับเรื่องของคุณพ่อนะ
วันนี้ครบรอบพ่อผมสองปีครับ วันนี้พอดีครับ วันนี้พอดีเลย
เท่าไหร่นะคุณปลั๊ก โอ้โห ของโมเท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ดล้านครับ
ของหนูตอนนี้เหลือแปดแสนค่ะ หนึ่งล้านห้าหมื่น แต่ถ้ายอดจริงจริง
ทนายรณรงค์ครับครับปีหกสองเคยเกิดเหตุมาแล้วใช่ไหมฮะครับ
คล้ายคล้ายกัน วันนี้พอรู้ว่าทนายรณรงค์จะมาเนี่ย
นี่มีผู้เสียหายที่มาเพิ่มเติมบางคนสามล้านบางคนล้านหนึ่งครับ
ได้เงินคืนกันบ้างหรือยัง ได้คืนบางส่วนครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมถึงมาเขาถึงได้มาเจอเจอกับกับโมอีกอะ
ต้องให้เขาเล่าเลยฮะเพราะว่าของเขาเนี่ยไม่ได้เจอตามตลาดนัดทั่วไป
ไปเจอในวัดเลยนะครับ ถูกหลอกคาวัดเลยเหรอ
ใช่ค่ะไปปฏิบัติธรรมถือศิลป์แปด เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อหนูเข้าไปเจอเขาเนี่ยประมาณเดือนมีนาปลายเดือนมีนาค่ะ

เรื่อยมา จนถึงณขณะนี้มีคดีความต่างนานาเยอะแยะไปหมด
แม้กระทั่งกรณีของคุณพ่อของคุณปลั๊ก ครับ

น้องโมไปถือศิลป์ที่วัดแห่งหนึ่ง

อยู่วัด เดียแล้ววันนี้ยังเรียกแม่เดียไหม
เดี๋ยวออกอากาศไม่ได้ เอาเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้ งั้นเรียกชื่อเดิมก่อน
เรียกชื่อเดิมไปก่อนหรือจะเรียกเดียเฉยอะไรก็แล้วแต่
อ่าก็ไปเจอเดียเขา อ่าเจอที่วัดนั้น ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเกิดอะไรยังไงขึ้น ก็คือตอนแรกหนูไปเจอกันที่วัด
หนูไปไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปเจอแม่ชีคนนึง
เขาเป็นคนแนะนำให้หนูรู้จักแม่เดีย
แสดงว่าเขามาก่อน อ่าเข้ามาเข้ามาอ่า เขามาก่อน
ตามข้อมูลก็คือแฟนของเขาเนี่ยแฟนของนาเดียเนี่ย
มาบวชอยู่ที่วัด มาบวชเป็นพระอยู่ที่วัดเพราะว่า
เขาบนไว้ว่าถ้าเกิดแม่นาเดียหายเนี่ยอ่า
จากมะเร็งก็จะมาบวช ซึ่งแสดงว่าเขาหายแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้
โดนยังก็เดินได้ปกติอยู่ตอนนี้อ่าเอาเป็นว่าแฟนเขามาบวชค่ะ
นาเดียเขาก็เลยมาที่วัดแห่งนี้ แล้วก็มาเจอโม อ่า ค่ะ ค่ะ
โมก็มีแม่ชีที่วัดแนะนำให้ อ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาแนะนำให้หนูรู้จักกับแม่เดียแล้วก็เขาก็อาจจะเจตนาดีอะค่ะ
เขาก็อยากให้เราอะมีรายได้เพิ่มแล้วแม่เดียเนี่ยจะเป็นคนที่สร้างโปรไฟล์ตัวเอง
ว่ามีเงินเยอะขับรถสปอร์ตหรู แล้วก็สร้างให้ความน่าเชื่อถืออะค่ะ
โปรไฟล์หมายถึงสร้างโปรไฟล์ในวัดใช่ไหม
เขาจะชอบ ใช่ค่ะจะชอบพูดให้คนที่วัดได้ยิน คนที่วัดได้ยิน
แล้วก็บอกว่าตัวเองทำธุรกิจหลายอย่างรับจำนำแล้วก็รับซื้อบ้านให้คนมาผ่อนกับเขา
รับซื้อรถให้คนมาผ่อนกับเขาด้วยแล้วก็มีไอ้สลาก หวยอะค่ะลอตเตอรี่
สลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะรัฐรัฐบาลรัฐบาล
อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดเขาบอก ค่ะ อ่าเราเราได้ยินได้เห็น
เชื่อไหมรู้สึกว่า เขาดูเขาดูน่าเชื่อถือมีมีตุ้งสตางค์กันไหม
ใช่หนูเชื่อเพราะว่าหนูมาอยู่วัดหนูไม่คิดว่าจะมีคนโกหกไง
น้องโมอายุเท่าไหร่น้องโมอายุ อ่าเป็น พริตตี้ อ่าเนี่ยอ่า ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นทำ ค่ะพริตตี้
น้องก็เลยคิดว่าอยากจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติม
ใช่ค่ะอืมเขาก็เลยแม่แม่ที่แม่แม่พรเนี่ยแม่พรเนี่ยเขาเป็นคนแนะนำให้หนูอะ
ไปขอว่าให้น้องได้ทำเพราะว่าอยากให้น้องมีรายได้น้องเป็นคนขยัน
แล้วทำหนูก็เลยไปก็เลยไปทำสลากรัฐบาลนะคะคือ
คือก่อนที่จะที่นาเดียเขาจะชวนร่วมลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ก็เริ่มจากเราอยากได้นาฬิกาก่อนใช่ไหมนาฬิการู
ก็ซื้อเขาบอกเดี๋ยวเขาจะหาร้านให้

เขาบอกว่าอยู่อยู่ที่สี่แสนหกให้มาจำห้าหมื่น
ก็โอนเงินไปให้ห้าหมื่นค่ะยังไม่ได้นาฬิกาค่ะอ่านะ
หลังจากนั้นเขาก็ชวนลงทุนสลากินแบ่งรัฐบาล
ใช่ อันนี้เขาก็คือเขาจะพูดโปรไฟล์ให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือ ลักษณะการลงทุน
แล้วก็จะบอกว่าเขาได้สลากรัฐบาลเนี่ยมาเท่านี้เท่านี้
โคต้ามาได้โคต้ามาทำร่วมกับน็อตกองสลากพัด
แต่ว่า ใช่ค่ะเขาอ้างชื่อคุณน็อต ไปไปอ้างชื่อคุณน็อตเลย
แต่เจอปลายมีนานั่นกองสลากพลัสเขาก็หยุดไปแล้วนี่
ก็บอกว่าแล้วน็อตกองสลากพัดเนี่ยก็คือปิดไปแล้ว
แล้วเขาก็รายได้ลดลงแต่ว่าเขาก็ยังทำอยู่
แม้ว่ากองสลากพลัสจะติดไปแล้วแต่ว่านาเดียยังทำอยู่
ขอให้โมไว้ใจพี่ไว้ใจแม่ไว้ใจแม่
ให้เรารู้สึกว่าเขาน่าไว้ใจ
แล้วก็คนที่ขอให้หนูทำนั่นก็คือจะเป็นแม่พร
แต่เขาเขาจะพูดโปรไฟล์ให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือ
แม่พรคือแม่ชีในวัด ค่ะใช่ไหมใช่
ซึ่งเขาก็จะพยายามเหมือนกับเขาอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้

แต่เขาจะคือคนที่จะคอยการันตีว่านาเดียเนี่ยเขาไว้ใจได้นะ
ค่ะเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะหวังดีก็ได้เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะมีแบบแบบนี้ที่วัดอืม
สรุปแล้วไอ้ลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกับนาเดียลงทุนทำด้วยกันเนี่ย

หนูลงไปห้าแสนเขาจะให้หนูลงไปเรื่อย

ลงตอนแรกสองแล้วก็เขาให้เพิ่มอีกหนึ่ง
บอกว่าจะได้ผลผลตอบแทนเยอะกว่า

แต่ว่าพอดีว่าหนูไปลงช่วงปลายเดือนแล้วหวยออกวันที่หนึ่ง
แรกเราลงไปเท่าไหร่นะสามแสน ห้าวันผ่านไป นาเดีย เอามาให้เงินเอาเงินมาให้สี่หมื่น บอกนี่ได้กำไรแล้วนะสี่หมื่น ใส่อีกไหม สามแสน ได้ ใช่ค่ะค่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยแม่ใจกับหนูนะ ปกติเขายังไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมสี่ห้าวันหนูได้แล้วอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็บอกแล้วทีนี้คุยกันเรื่องรถเขามีหลายคัน
เดี๋ยวเรื่องรถเอาไว้ก่อนพอพอตรงนั้นใส่ไปสามแสนได้คืนมาสี่หมื่นค่ะเราใส่เพิ่มอีก
ใส่เพิ่มเพราะว่าเขาตกลงกันเรื่องรถว่าให้เราตัดจากรถเนี่ยไปใส่เพิ่ม

เอาเป็นว่าสรุปแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ลงลงทุนกับเขาเนี่ยลงทุนไปห้าแสน

สรุปแล้วรถเบ้นใส่ไปเท่าไหร่ ห้า ห้าแสน

จะเห็นเอ๊ะจะเอารถไปตรวจสอบสภาพรถเนี่ยสภาพรถได้

เราเคยเห็นรถเบ้นเขาไหมเคยเห็นรถของจริงไหม

เดี๋ยวมีภาพที่เมื่อวานไปหาทนายรณรงค์แล้วก็มี
รถอะไรใช่ไหม ก็คือราคาเต็มเขาจะขายให้เท่าไหร่ ใช่ค่ะเขาขับมา
ตอนตอนแรกจะเป็นเบ้นอีกตัวหนึ่งก่อนเขาจะขายให้ล้านแปด
ครับแล้วก็ลดมาเหลือล้านหกอืมเพราะตัดไปใส่สลาก
แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขายุให้หนูเนี่ยเปลี่ยนเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
เขาจะขาย เขาบอกเขามีรถเยอะค่ะ อุ้ยเขามีรถเยอะเนอะ
เขาบอกให้หนูเปลี่ยนเป็นอีกรุ่นนึงอืมรุ่นเนี้ยอยู่ที่ตลาดสองล้านเจ็ด
ครับแต่ว่าเขาไปขายคนกลางได้อยู่ที่สองล้านสามอืม
แล้วเขาอะจะให้หนูอะสองล้านถ้วน อ่าก็คือจะขายรถเบนซ์ให้สองล้านถ้วน
ค่ะ โดยใส่ไปก่อนห้าแสน เท่ากับว่า น้องโม เอาเงินให้กับนาเดียไปทั้งหมด ค่ะ
ล้านห้าหมื่นบาทค่ะโดยได้ปันผลตอนนั้นคืนมาสี่หมื่น
แล้วพอเป็นข่าวไปหาทนายรณรงค์เขาโอนค่านาฬิกามาคืนให้อีกห้าหมื่น
พอหนูไปแจ้งความแจ้งความด้วยแจ้งความแล้วที่ไหนฮะแจ้งความที่
ที่หนองเสือค่ะ สพที่วัด
แล้วก็พอแจ้งความปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็โอนค่ามาจำนาฬิกา
ครับค่ะเอาเป็นว่าเท่ากับว่าโมศูนย์เงินไปก็ร่วมร่วมแปดแสน
ค่ะรวมรวมประมาณนั้นแต่ โหนี่เงินเงินเยอะนะ
เงินเก็บเราหรือว่ายังไงเนี่ยเงินก็มีเงินเก็บหนูอะค่ะอืม
เราก็เอาทรัพย์สินที่เรามีบางส่วนเราก็ไปขาย เราก็เป็นเงินเก็บหนูแต่ว่า ไม่ก็เป็นทองเป็นอะไรที่เราเก็บไว้เป็นเงินเก็บของเรา ขายทรัพย์สินเพื่อเอาเงินมาให้
ขายเพราะว่าเราอยากได้อยากได้รถอยากได้นาฬิกาแล้วก็เอาแล้วก็มีของหนูช่วยแม่ค่ะหนูทำหลายอย่าง ขายปลาด้วยเป็นพริตตี้ด้วย อืม ทำไมตอนนั้นถึงเชื่อเขาขนาดนี้ ตอนนั้นก็คือไม่ว่าพอหนูกำลังจะเอะใจอะไรใช่ ไหมคะเขาจะให้หนูไปถามแม่แม่พร เพราะว่าเขา เขาจะให้แม่พรเนี่ยเป็นคนกลางในการ อืมอืม
เชื่อมให้หนูอะรู้สึกปลอดภัยรู้สึกไว้ใจเขาอะ ใช่พอเวลาเราเอะใจอะไรเขาก็ บอกไปถามแม่พร มีคนการันตีให้เขา อ่า
เอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็พยายามทวงเงินคืนจากเขา ได้ไหม ค่ะ
ก็เขาคืนมาสองแสนอ่าคืนมาให้สองแสนตอนแรกค่ามาจำรถเนี่ยสองแสนคืนมาแล้ว
แล้วพอไปแจ้งความก็คืนอีกห้าหมื่น
แล้วก็มีค่าตอนนั้นปันผลสี่หมื่นก็คือเท่ากับเรายังขัดทุนอยู่ก็
ตอนนี้ติดลบประมาณแปดแสน แต่ก็ไม่ได้ก็ก็ทวงแล้วก็ไม่คืบหน้าอีก ประมาณค่ะ
ก็เลยไปหาทนายรณรงค์ใช่ไหมใช่ค่ะใช่แล้วก็แจ้งความด้วย
ท่านผู้ชมครับทางฝั่งของนาเดียเนี่ยเขาก็ให้ข่าวของเขาเหมือนกัน
หลังจากเป็นข่าวกรณีของของน้องโมแล้วก็ไปหาทนายรณรงค์นะ
เพราะลงทุนร่วมกันแล้วความจริงโมนั่นแหละ
ติดหนี้เขาอยู่อีกห้าแสนนะใช่ไหมเขาบอกเราติดหนี้เขาห้าแสนนะค่ะ

ก็คือตอนนั้นนะคะเขาบอกว่าต้องลงเพิ่มเป็นหนึ่งล้าน
ไม่ยอมลงสลากเพิ่มความจริงต้องลงเพิ่มอีกเนี่ย
ถ้าฟังอยู่อยากชี้แจงอะไรบอกได้นะครับเพราะ
พ่อ คดีไปถึงแล้วนะครับ ครับ ก็เดือนหน้าครับสืบพยานครั้งแรก ครับผม ครับ ขึ้นศาล ทนายรณรงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถ้าเป็นไปตามที่เขาเขาบอกกันเนี่ยทำไมเขาถึงก่อเหตุได้
กันครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ที่ตอนนี้เขาบอกแม่กลับฟื้นคืนชีพมาได้ยังไง
เหตุการณ์มีตั้งแต่หกสองต่อเนื่องเรื่อยมาเนี่ยจนถึงหกสี่
มาหกหกล่าสุดนี่ น้องโม โดนเข้าไปเนี่ยสูญเงินไปเกือบล้าน
ค่ะยังไม่ได้คืนนะค่ะอ่า
ได้เนอะ ในการถ่ายทอดเรื่องราวของคุณพ่อ ได้ครับ ได้ครับ
ยังไงฮะเขาก็มา คุยแนวแบบชื่นชมพ่อผม
พ่อผมเขาเนี่ยเขาจะชอบโพสต์เกี่ยวกับแบบสอนคนนะฮะ
เกี่ยวกับทุกอย่างชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้ครับ

ครับทำที่ดินด้วยแล้วก็บ้าน

ประมาณปลายปีหกสามครับ ครับ

อ่าปลายปีหกสามไม่ใช่ไม่ใช่สิครับปลายปี
แล้วช่วงระยะเวลาที่เขา คุยหรือว่าพ่อผมสูญเงินตอนปีหกสาม
แล้วเขาก็มาจบชีวิตตัวเองปีหกสี่ซึ่งวันนี้ครับครบรอบสองปีพอดี
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับผมขอขออนุญาตจริงขอโทษจริงนะฮะ
ก็คือคุณพ่อ ยิงตัวตายใช่ไหม
ครับ คนแย่พี่ คนแย่มาก สูญเงินไปยี่สิบเจ็ดล้าน
ครับ โดยระหว่างทางที่รู้จักกับ กับนาเดียเนี่ย
คุณปลั๊กบอกว่าก็เหมือนกับเขาก็ชักชวนคุณพ่อให้ไปทำ
เขาจะทำป้ายทะเบียนเป็นทองเหลืองกรอบทองเหลือง
คนนี้ พอเริ่มได้คุยกันอย่างนี้
เขาก็บอกว่าเขาอะ รู้จักลูกค้าทางจีนเยอะ อ่า
ซึ่งพ่อผมก็อ่าเอาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับพวกป้ายทะเบียน
ถ่ายรูปถ่ายอะไรให้เขาส่งให้เขาดู

แล้วเขาก็ส่งยอดสั่งซื้อมา พิมพ์มาเป็นตัวเลขง่ายนะฮะ
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นโอ้ยเฮียขายได้เยอะมากเลยนะ
พ่อผมก็โอ้โหเห็นยอดเงินแล้วมันก็มันก็น่าสนนะครับว่า
วันขายได้วันเดียวสี่ล้าน พี่เป็นพี่พี่อยากขายปะล่ะอืม
แต่ไม่มีเอกสารอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มี
คุณพ่อเคยเจอตัวเขาไหม เคย เคยครับ
แต่ระหว่างนั้นที่คุณพ่อรู้จักกับเขา
แล้วเขาก็ส่งข้อมูลเรื่องทำธุรกิจอะไรมาให้เนี่ยครับ
คุณปลั๊กเจอไหม ยังไม่รู้จักนะ ไม่เคยเจอ
คุณปลั๊กมารู้ก็ตอนเกิดเหตุเรื่องคุณพ่อแล้วใช่ครับ
แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้คือคุณพ่อเล่าเล่าให้ฟังเอาไว้
เขาก็บอกว่าธุรกิจอะไรนะกรอบแผ่นป้ายธุรกิจดีมากมียอดออเดอร์เยอะมาก

ก่อนที่จะได้ลูกค้าเนี่ย บริษัทผ้าอันนี้เหมือนติดเงินมัดจำ
อะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งมันเป็นปัญหาก่อนที่เราจะได้ลูกค้า
แล้วปัญหาทุกปัญหานะฮะจบด้วยเงิน อ่าพ่อผมก็อ่าลงเงินไป หวังที่ อ่า
จะได้ลูกค้าก้อนนั้นกลับมาครับอ่าเขาก็บอกว่าอ่าถ้าเฮียลงเงินตรง
นี้ไปนะเราจะได้ลูกค้าตรงนี้กลับมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้
เงินคืน เงินตรงนี้ยังไงก็ได้คืนแล้วก็จะได้กำไรจากที่ อืม
ขายป้ายอีกครับ เขามีวิธีพูดของเขาครับ จากหนึ่งก้อนที่
ลงไปแล้วมันติดปัญหาอ่าครับเฮียต้องแก้ปัญหาด้วยเปราะที่สอง
ครับ ครับ แล้วอย่างที่น้อง ก็ใส่ลงไป ซึ่งมันลงไปแล้ว
โมพูดนะครับ เขาจะสร้างความน่าเชื่อถือโดยมีบุคคลมา
เพิ่มอืมอ่าซึ่งบุคคลที่เขากล่าวอ้างมาเพิ่มเนี่ย
ผมคิดว่ายังไงก็ไม่มีตัวตนฮะ ว่าเป็นอยู่ที่
จีนบ้างเป็น ผู้จัดการอะไรเกี่ยวกับผ้าที่ส่งออกมาไทย
อย่างเงี้ยครับสุดท้ายแล้วคนทางนั้นเหตุที่สูญเงินเยอะเยอะนะฮะ
ตอนนั้นเขาไม่ได้ปรึกษาใครครับเพราะว่าเงินมันเริ่มศูนย์ไปเยอะแล้ว
พ่อผมเขาเป็นคนเก่งนะเขาไม่อยากแบบ
ไม่คิดว่าตัวเองจะโดนหลอกอะฮะเอาง่าย
ไม่ได้ปรึกษาลูกปรึกษาเมียตอนนั้นเลยคือมันเหมือนกับว่า
พอเราใส่ใส่ไปแล้วเราก็อยากอยากจะได้คืนใช่ครับหวังว่าเดี๋ยวมันคงจะได้คืนครับ
สุดท้ายคุณพ่อ รู้ตัวอีกทีคือใส่ไปยี่สิบเจ็ดล้าน

หมดเลยไหมฮะยี่สิบเจ็ดล้านหมดเลยไหมคุณปลั๊ก

คือพ่อผมไม่ได้มีเงินสดครับแต่คือเขาเหมือนยืมเพื่อนนะครับ

พ่อผมสามารถยืมเงินเพื่อนสิบล้านโดยที่ไม่มีเอกสารนะพี่

แต่คือ คนที่เขายืมเนี่ยเขาไว้ใจคิดว่าพ่อผมเนี่ยยังไงก็ ต้องมาคืนได้มีเค
แล้วเมื่อยี่สิบหกเมษายนปีหกสี่

ก่อนหน้านี้สามสี่วันเราก็คุยกันนะคุยในครอบครัวนะครับว่าแบบ
เออป่าอย่าทำนะอย่าทำแบบนี้นะแบบเออเดี๋ยวเราช่วยกันแก้นะ
คือตอนนั้นคุณพ่อมาปรึกษาแล้วมาบอกแล้วครับ
ช่วยกันแก้นะเออไม่เป็นไร บ้านไม่มีไม่เป็นไร
ขายผมคือถ้ามันขายทรัพย์สินมันก็ กบหนี้ไปได้ใช่ไหมฮะ
คือผมไม่ได้สนใจหรอกไอ้พวกมีรีสอร์ทมีอะไรนะผมเฉยมาก
คือถ้าเขายังอยู่เราก็มาช่วยกันแก้ได้ป่ะ

แต่ก็ยังหนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับตอนนี้เหลือสิบห้าล้าน
วันนั้นบอกกับคุณพ่อไว้แล้วว่าอย่าว่าอย่าทำ ใช่ครับ
โอ้โหคุยกันคุยกันหมดครับทั้งบ้านคุยกันหมด
พ่อผมอะ เขาเคยว่าคนอื่นนะว่าแบบ
คนที่ฆ่าตัวตายแม่งแบบทำอย่างนี้ทำไม

ทำไมเขาถึงแบบหาทางออกแบบนั้น
แต่ตอนนี้แบบผมเข้าใจนะว่าแบบทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
คนคนนี้นี่แบบโหดเยี่ยมมากครับ

สังคมก็จะมองว่าโดนพิตตี้หลอก
แต่ความจริงคือมันไม่ใช่ถ้าใครรู้ความจริงนะฮะ
ใครอยากรู้ความจริงเนี่ยผมพร้อมบอกทุกอย่าง
มีบางคนนะฮะที่เขาเป็นเหยื่อแล้วเขาไม่กล้าออกมาก็มีนะครับ
ทุกวันนี้เราอยากหาคนที่เขาเสียหายให้มันเพิ่มขึ้นนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยจากคดีพ่อผม
แทนที่มันจะต้องจบใช่ไหมน้องโมก็โดนไปอีก
ก่อนที่มันจะเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ย ในวันนั้นที่คุณพ่อตัดสินใจอะ
เขามีคลิปเสียงที่คุยนะฮะคือเป็นธุรกิจล้วนเลยฮะ
เขาก็ยังจะขอเงินพ่อผมอีกนะฮะ ยอดสุดท้ายเขาขอสามล้าน
เพื่อที่จะดึงเงินทุกอย่างที่เคยพ่อผมเคยลงไปออกมาให้
คือถ้าอยากได้เงินคืนที่ลงไปทั้งหมดคืนเนี่ยต้องเอามาสามล้าน คุณพ่อให้ไหม อ่าใช่ครับ
มันไม่มีแล้วพี่ มันหมดแล้วครับ หมดแล้ว
มันไม่มีแล้วเขายืมจนแบบเขาแบกหน้าไปยืมคนจนแบบมันไม่มีอะฮะ
คือสุดท้ายพอพอมันเกิดเหตุคุณพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ย คุณปลั๊กก็เลยต้องไปแจ้งความดำเนินคดี

ผมแจ้งไว้ก่อนครับแล้วตอนแรกพ่อผมเขาจะถอน
เพราะว่าคนชื่อนาเดียเนี่ยเขาขู่พ่อผมว่าเขาจะฟ้องกลับว่าเขารู้จักคนใหญ่คนโตนะ
มีญาติเป็นผู้ใหญ่เกี่ยวกับในการเมืองอะไรอย่างนี้ครับ
อ่าพ่อผมอะด้วยความที่ตัวเองอะกลัวนะ
ว่าครอบครัวจะเป็นอะไรหรือเปล่าถ้าแบบ ทำอย่างนั้นไป
พ่อผมก็เลยจะไปถอนแจ้งความ แต่เขาได้ปรึกษากับเพื่อนฮะ
ก็ไม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้คดีไปถึงชั้นไหนแล้วครับ
เดือนเดือนหน้าครับก็สืบพยานครั้งแรกครับ

ขึ้นศาล นัดสืบพยานครั้งแรก ซึ่งทางฝั่งของนาเดียเขาก็ยังปฏิเสธอยู่เหรอ ครับ ครับ
เขาจะโยนคดีไปในรูปแบบเสน่หาครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่
ใครจะมาโอนเงินให้ผู้หญิงยี่สิบกว่าล้านแล้วตัวเองก็ยิงตัวตาย
ทำให้ครอบครัวพังพินาศมันไม่มีทางหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เขาสู้คดีว่าคุณพ่อของคุณปลั๊กให้โดยเสน่หา
ครับ แต่ด้วยความที่เรามีหมด
ใช่ครับด้วยความที่เขาเคยมีคดีอื่นนะฮะ
ซึ่งเป็นคดีแบบทำนองเดียวกันนะพี่
ยังไงเขาไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้แน่ครับ
แต่ ยี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยทนายรณรงค์ในเคสหลายๆเคสที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ
ตั้งแต่ปีหกสองกับทนายรณรงค์อะครับนี่คือยอดเสียหายเยอะสุดแล้วไหมฮะเนี่ย
เยอะสุดแล้วครับ ผมเองก็ทราบหลังจากพ่อเขายิงตัวตายได้สักวันสองวัน
โอ้โห ดูดูจาก สิ่งต่างหลักฐานต่างแล้วเนี่ย เขาสู้คดีได้ไหม
คือมันมีหลักฐานสำคัญในคดีนี้อยู่ซึ่งเดี๋ยวเขาจะไปเปิดเผยในชั้นศาล
ครับ ถ้าเราพูดออกไปคงจะไม่เหมาะเพราะเขาก็ฟังอยู่อืม
ใช่เขาฟังอยู่นะฮะแล้วเราก็พยายามติดต่อโทรหาเขา
คุณนาเดียรับสายทีมงานเมื่อสักครู่ครับ พอบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกัน
ทางรายการทางไทยรัฐทีวี บอกไม่สะดวก ถ้าคุณนาเดียสะดวกยังไง
ลองคุยกันนะฮะถ้าอยากจะบอกในความจริงของคุณว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างไหน
อย่างไรนะเหมือนกับที่บอกว่า ลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะโม
โมด้วยซ้ำเนี่ยไปติดเงินค้างเงินเขาอยู่ห้าแสนเนี่ย
เขาแจ้งหมินประมาทนะ ของคุณพ่อคุณพระเขาก็บอกเขาจะแจ้งความใช่ไหม

ใช่ครับเพราะเขาขู่ ขู่แบบนี้แหละครับ
ว่าจะฟ้องกลับ ว่าจะมีคนนู้นคนนี้มาช่วย
คุณใหญ่คนโต ผมเชื่อว่าเขาฟังอยู่
คุณปลั๊กมีอะไรอยากบอกเขาหน่อยไหมเคยเจอเขาไหมเคยเจอเขาไหม
ล่าสุดนะครับผมเจอเขาที่วัด วัดที่
ที่โมไปทำบุญเนี่ยเหรอ ที่โมถูกหลอกคาวัดน่ะเหรอ ใช่ครับ ใช่ค่ะ

ผมว่ามันต้องมีบางอย่างที่คุณต้องชดใช้
แล้วคุณจะต้องหลอกคนอื่นแบบนี้ไปเรื่อย

โอ้โหจิตใจคุณนี่สุดยอดจริงครับ
มันจะต้องมีชั้นไก่เกลี่ยก่อนใช่ไหมครับอ่าเขาบอกเขาไม่มีเงินหรอก
โมได้มาส่วนหนึ่งค่ะยังติดลบอยู่อีกแปดแสนได้ค่ะทนายรณรงค์ครับครับ
ผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาช่วยไล่ให้เราหน่อย อย่างนี้จะได้
เงินคืนกันยังไงเนี่ยโดยเฉพาะ ครอบครัวคุณปลั๊กนะครับ นี่ยังมีอีกเยอะนะฮะ
บางคนล้านสามล้านแล้วไอ้ที่ว่าเดี๋ยวจะให้ล้านกว่าบาท โอนคืนไปให้ก่อน
ห้าหมื่นสองแสนเนี่ยมันจะยังไงกันมันจะจบยังไงดี พักครู่เดียวฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิคุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะ มีอีกหนึ่งท่านมานั่งร่วมวงกันด้วย
คุณปีเตอร์ คุณปีเตอร์ อยู่ที่วัดที่ปทุมธานีใช่ไหม วัดที่เกิดเหตุที่ ครับ ใช่ครับ
น้องโมถูกหลอกคาวัด โดยแม่เดีย บอกถ้าเป็นไปได้ไม่อยากจะเรียกแม่เดีย ใช่ค่ะ ค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ให้เล่าให้ฟังเพราะว่าคุณปีเตอร์บอกอยากจะพูดในมุมของวัดหน่อยตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่ามีคนเข้ามาแฝงตัวในวัดแล้วมาก่อเรื่องราวก่อราวเกิดขึ้น

ลักษณะต่างเนี่ยผมดูแล้วผู้เสียหายก็ตั้งหลายเคสหลายคดี ตั้งแต่ปีหกสองอะมาถึง ปีหกหครับครับ

มันไม่เข้าข่ายช่อโกง มันช่อกงธรรมดาหรือมันช่อกงประชาชนมันมันต้องเป็นลักษณะ
คือในความผิดฐานช่อกงประชาชนเนี่ยจะต้องดูลักษณะของการกระทำว่าประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ไหม
ถ้าเป็นลักษณะของการทักไปคุยหรือไปคุยเป็นการส่วนตัวเนี่ย

ครับ อ่าอันนี้ช่อกงธรรมดาช่อกงธรรมดา
ก็ต้องเป็นเป็นเคสบายเคสอย่างนี้ฮะ
ถูกต้องครับเขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นลักษณะว่าประกาศในเฟซบุ๊ก
ประกาศให้คนทั่วไปเข้ามาจ่ายเงินหรือมาลงทุน

ไปติดพัดลมให้ทั้งวัดอะ อ๋ออ๋อมีของวัดด้วยเหรอ
ใช่ครับ คือเปิดยังไงไปเปิดรับทำบุญแทนวัดอย่างเงี้เหรอ
ที่วัดเขาจะมีการบริจาคเข้าบัญชีวัดอย่างเดียว
ครับแต่คุณเดียเนี่ยเขาได้ขออนุญาตพระเหมือนหลอก
ขออนุญาตพระแบบปลอมปลอมนะครับไปบอกคนอื่นว่า
ได้ขออนุญาตกับทางพระเรียบร้อยแล้วว่าตัวเองได้รับอนุญาต
เปิดรับบริจาคครับซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่
แล้วก็เวลาใครจะไปทำบุญนะครับอย่างเช่นจะโอนเข้าบัญชีวัดเนี่ย
คุณเดียเขาจะยกมือแล้วพูดว่าอะไรนะครับ
คนรวยอยู่นี่คนสวยอยู่นี่มาทำบุญกับคนนี้ขนาดนี้เลยครับ

ใช่ครับมีโอนเข้าบัญชีเขารวมถึงมีเงินสดด้วย
ซึ่งตรงนี้จะมีพยานที่เป็นผู้เสียหายเยอะมาก
แล้วเดียเขาก็เอาเงินส่วนนี้ที่คนมาทำบุญไปถวายวัดไหม
ไม่มีเลยครับ ถวายอย่างเดียวแค่สามหมื่นไม่มีเลย

เป็น ผมเป็นโยอุปถาตวัดนั้นครับ
คอยสนับสนุนเกื้อหนุนวัดนั้นอยู่

เพราะว่าผมเองบอกเคยเตือนเขาแล้วว่าให้โอนเข้าบัญชีวัดนะ
เพราะว่าผมได้ยินข่าวมาว่าตัวเขาเองเนี่ย

ปั่นให้ผมออกจากวัดเพราะว่าผมไปเตือนเขาเรื่องนี้

แล้วเราเราเรามีปัญหาส่วนตัวอะไรกับเขาหรือเปล่า
ไม่มีครับแต่ว่าผมไปรู้ความลับเขา
อืมเดี๋ยวผมจะพูดความลับให้ฟังนะครับก็คือเรื่องโครงการแอร์
ตัวเขาเองเนี่ยบอกทุกคนว่าเขาเป็นเจ้าภาพแอร์สี่เครื่อง
อ่า ทางติดแอร์ให้วัด
ใช่สี่เครื่องแต่เขามาพูดลับกับผมว่าอะไรรู้ไหมครับ อืม
ตัวเขาขอเป็นเจ้าภาพสองเครื่องนะ
พอผมรู้ความจริงไงผมก็เลยโทรไปถามว่าคุณเดีย
มีคนบอกผมว่าคุณเดียจะเป็นเจ้าภาพแอร์สี่เครื่อง
เฮ้ย แล้วทำไม
คุณเดียเพิ่งคุยกับผมมาแล้วบอกเป็นเจ้าภาพสองเครื่อง
บอกทางวัดว่าจะทำให้สองเครื่องแต่ว่าไปประกาศว่าจะรับสี่เครื่อง
บอกทุกคนสี่เครื่องบอกทางวัดสี่เครื่องแต่มาบอกกับผมอะสองเครื่อง

ใช่ครับเพราะว่าผมดูแลโครงการตรงนี้อยู่ด้วย
แล้วเขาจะเอาเงินจากผมอะจากเจ้าภาพคนอื่นอะให้รวมกับเงินเขาแล้วบอก
ตรงเนี้ยเท่าไหร่ค่าเรื่องแอร์ โหหกแสนกว่าครับ ใช่ ผมเอ่อคือตอนเนี้ย คิดว่าที่เขาได้ไปอย่างนั้นน่ะเหรอ แค่แค่สองเครื่องสี่เครื่องได้ได้ไปหก
แสนกว่าเลยเหรอ ประเด็นหลักก็คือนะครับผม
เรายังไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเกินสองแสนแน่นอน
มีคนบริจาคเข้ามาผ่านผ่านตัวเขา

เดี๋ยวเวลาผมจะหมดเอาเป็นว่าทางวัดเนี่ยก็เลยอยากจะชี้แจงหน่อยว่า

ทางวัดไม่ได้รู้เห็นอะไรนะมันมีคนแฝงตัวเข้ามา

เห็นบอกพอได้ยินเรื่องของคุณปลั๊กคุณพ่อ ค่ะขนลุกเลยเหรอ
ใช่ค่ะตอนแรกหนูยังไม่รู้ข่าวค่ะว่ามีการยิงหรือว่าเขามีคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่ตอนหนูนั่งผู้ตกเป็นเหยื่อที่เขาถึงขั้นที่ใช่ตอนแรกหนูไม่รู้ข่าว
นึกว่าเขาเป็นคนดีมาตลอดแล้วเรานั่งสมาธิกันที่สาราค่ะ
มีพี่สองคนค่ะเห็นว่ามีผู้ชายตัวดำดำอะค่ะ
นั่งอยู่ข้างเขาแล้วป้าคนนึงก็เลยถามว่าเป็นแฟนเหรอ
แล้วทีนี้ก็พี่อีกคนนึงที่เขาเห็นเขารู้แล้วแหละว่าไม่ใช่คน
ที่มันไม่ใช่คนอะแล้วแล้วเขาก็เลยแผ่กุศล
พอนั่งสมาธิเขาก็แผ่กุศลให้จากตัวสีดำเนี่ย
กลายเป็นสีเนื้ออ่าแล้วก็เวลาเดินจงกลมอะค่ะ
ผู้หญิงคนนี้จะมีวิญญาณตามตอนก่อนนะคะ
มีแม่ชีนะคะเขาเห็นว่ามีผู้ชายยืนอยู่
ยืนอยู่เวลาตรงแถวต้นตะเคียนนะคะอืม
เวลาเราไปเดินเราไปเดินจงกลมเราจะไปเดินตรงต้นตะเคียนด้วย
จะมีผู้ชายยืนอยู่แล้วก็จะมีอีกล่าสุดค่ะ
ก็คือเห็นจากคนแล้วก็กลายเป็นหมา
เป็นหมาสีดำ ใช่ครับและสิ่งสำคัญตัวเขาเหม็นเน่ามาก
ตัวเขาคนที่มีคนที่รับรู้เกี่ยวกับพวกนี้ได้
มากแปลกตรงเนี้ยนะครับ เหมือนกับมีมีอะไรมาอยู่ใกล้ใกล้ตัวเขาอย่างเงี้เหรอ
หรือยังไงก็ไม่รู้อย่างเงี้หรอขนาดอาบน้ำเสร็จใหม่ใหม่ยังเหม็นเน่าเลย
ใช่ครับ คนนี้ อันนี้ อันนี้หมายถึงว่าอะไร
แต่หนูว่าไม่ได้กินเพราะหนูไม่ได้มีความไม่สามารถสัมผัสอะไรตรงนั้นได้
แต่คนที่สัมผัสได้ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวค่ะ
มีมีอีกคนที่พูดเหมือนกันว่าได้กลิ่นเวลาเดินกับเขา
จะได้กลิ่นเหม็นโชย เหม็นจากเหม็นจากวิญญาณที่ตามเขาหรือว่าเหม็นจากเขามี
อันนี้ไม่ทราบ อาจจะเป็นเพราะว่าเงินสาบแช่งจากที่พ่อของคุณพี่เขานะครับ
แต่จะยิงตัวตายผมว่ายังไงเขาก็ต้องสาบแช่ง
เพิ่งมาทราบกันว่ามันมีเคสที่คุณพ่อของคุณปลั๊ก
หนูก็เพิ่งมาทราบทีหลัง เพิ่งมาทราบทีหลังว่ามีพี่เขาว่าพ่อเขาเสียชีวิต ใช่ครับ
ก็เลยหนูก็เลยเล่าให้พี่เขาฟังพี่เขาก็เลยแบบ
พี่เขาก็น้ำตาคอเลยนะว่าแบบคงจะเป็น
เพราะว่าคนที่ยิงตัวตายได้เพราะจากการโดนหลอกจากเขามันน่าจะอาฆาตแค้นนะคะ
พอย้อนไปคิดถึงในวัดที่เราเห็นอย่างนั้นใช่ค่ะ
แล้วทุกคนส่วนมากที่โดนหลอกนะครับโดนผีให้มาเห็นเนี่ย
ก็คือคนที่พี่เดียหลอกทั้งนั้นเลยเหมือนเขาจะมาเตือน
มาเตือนว่าไอ้คนนี้ มันกำลังหลอกคุณอยู่ทุกคนที่โดนหลอกจะเห็นผีทั้งหมด
เฉพาะคนที่โดนโดนคุณโยมเดียหลอกนะครับ ใช่ครับ แต่ของหนู
ของหนูอาจจะไม่เห็นหนูก็เลยโดนหลอกมาเรื่อย
ทนายรณรงค์ครับทางคดีเอายังไงกันดีอะณขณะนี้
กลุ่มหนึ่งก็คือคดีอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน
อันนี้ผมจะให้คำผู้เสียหายพยายามรวบรวมกัน

ถ้ามันถ้ามันคาอยู่ในโรงพักเนี่ย
เดี๋ยวรวมกันแล้วไปหาพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานแล้วกัน หาบิ๊กโจ๊ก
คดีที่ชาอยู่ในชั้นอัยการ รวมกลุ่มกันแล้วเดี๋ยวไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดอีกกลุ่มหนึ่ง ครับอืมอันนี้คือคดีคืออันนี้ ศาลแล้ว อันนี้ ขึ้นศาลแล้วปล่อยเข้าไปตามกระบวนการแต่ของคนที่ยังไม่ถึงศาลต้องไปเร่งกันหน่อยครับ อันนี้ชั้นตำรวจ ครับ อันนี้อันนี้ชั้นไหนอันนี้ชั้นตำรวจ คิดว่าสุดท้ายปลายทางเป็นยังไง อยู่ที่กระบวนการบ้านเราว่าจะปกป้องคนได้แค่ไหนครับ
ไม่งั้นก็จะมีผู้เสียหายไปเรื่อยหรือจะต้องปล่อยให้เป็นกฎแห่งกรรมอย่างเดียวก็แล้วแต่เลย
เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะมีเนี่ยเคสใหม่เคสใหม่เกิดขึ้นเรื่อยเรื่อยครับ
แต่ผมหวังว่าทางวัดเนี่ยจะออกมาแอคชั่นนะมาช่วยกันแจ้งความ
ไม่งั้นจะมีเหยื่อที่เป็นแม่ขาวหรือพ่อขาวอีกเยอะเลย
คุณปีเตอร์ใช่ไหมทางวัดใช่ไหมวัดเองก็ต้องแจ้งนะ
เพราะว่ามันมีเรื่องโครงการเปิดรับบริจาคทำบุญอะไร
เพราะว่าเคสล่าสุดหลังจากที่คุณโมออกมานะครับผม
คนป่วยใกล้จะเสียชีวิต
คุณโยมเดียไปหลอกเงินเขาอีกฮะ
ไปหลอกคนป่วยที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายใช่ครับ

หลอกโดยวิธีการว่าพี่เดียเขาเห็นว่าคนนี้ป่วย

บอกว่าจะช่วยค่ารักษาพยาบาลให้
แต่ต้องมัดจำก่อนหนึ่งหมื่นบาท
ทางนั้นเขาก็เลยโอนเงินให้หนึ่งหมื่นบาทครับ

ก็ยังไม่เคยพาไปรักษาสักทีเลย

ตอนนี้หลังจากที่เขารู้ข่าวว่าตอนนี้มันมีคดีตรงนี้อยู่

แล้วเบอร์โทรศัพท์เห็นว่าเขาจะโอโฟนอินมาด้วยแต่ว่าคงเวลาคงไม่พอแล้ว
เอ้าจะจะโฟนหรือเปล่า อ่าเห็นมีไหมเห็นเห็นว่า
ไม่แล้วเราติดต่อไปแล้วเขาก็เขาก็บอกเขาไม่สะดวกนะเอาเป็นว่าคุณเดียสะดวกวันไหนก็บอกมาก็แล้วกันนะฮะ
แต่ว่าเนี่ยผู้เดือดร้อนเขาบอกว่าอย่างนี้และทนายรณรงค์บอกว่าอย่างนี้คงต้องไปแจ้งความเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มกลุ่มกันนะฮะ
ขอพูดอีกนิดนึงนะคะแล้วทุกเคสค่ะที่ไม่ใช่หนูสองคนหรือไม่ใช่แค่ที่วัด
ยังมีพี่อีกหลายคนที่มานั่งดูที่เขาโดน
แล้วไม่ใช่ตั้งแต่ปีหกสองมันหลายมันหลังมาหลังปีหกสองอีกด้วยซ้ำ
ทำไมคนคนนี้ถึงยังอยู่ตรงนี้
แล้วก็ยังมีหน้ามาแจ้งความกลับกับทุกเคสที่โดน
จะโดนข่มขู่ว่าแจ้งความกลับแล้วหนูก็โดน

ทำไมคนคนนี้ยังมานั่งหลอกเขาอยู่ตรงนี้ณขณะนี้ในวันนี้เหมือนที่คุณโมเขาทำ
เสียหายบางรายเนี่ยยอมรับเงินคือเสียหายเป็นล้านแต่รับเงินหลักแสน
เขาก็พยายามจะเคลียร์เคลียร์ไปเรื่อยอย่างเคสที่เราไปฟ้องเนี่ย
เราได้มาเป็นล้านเราก็ถอนแจ้งความ แต่เงินเนี่ยเอามาจากไหนเราไม่ได้รู้นะ อ่า
บางทีอาจจะเอาคนนี้ไปเกลี่ยคนนี้คนนั้นไปเกลี่ยคนนี้

เอาละเดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อไปหวังว่าจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีก
หรือว่าถ้าคุณนาเดียคิดว่าไม่ได้ทำไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหา

วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเปิดเผยเรื่องราวกัน

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง